อีกเรื่องหนึ่งค่ะอยู่ที่บางบัวทองคุณผู้ชมค่ะกรณีนี้เนี่ยแม่ทำธุรกิจเสริมสวย
เปิดร้านเสริมสวยอยู่ก็เจอโควิดนะคะเอาลูกสองคนไปฝากให้คนรู้จักเลี้ยง
เลี้ยงไปเลี้ยงมาไม่ยอมมาเอาคืนไม่เอาคืนทิ้งไว้แบบนี้นะคะ
ไม่ยอมมารับลูกแล้วก็ติดต่อไม่ได้ด้วยคุณผู้ชมแต่ล่าสุดเนี่ยมีคนมาขอรับเด็กไปเลี้ยงนะคะ
โดยอ้างว่าเป็นป้าแล้วก็เป็นพ่อของเด็กค่ะนี่แหละค่ะ
หลังจากจังหวัดนนทบุรีออกคำสั่งปิดสถานที่เสี่ยง สิบเก้า ประเภท
ตามมาตรการโควิดเนี่ยนะคะก็ทำให้ร้านเสริมสวยที่คอนโดแห่งหนึ่งต้องปิดตัวลง
เจ้าของร้านไม่มีรายได้เอาลูกสาวอายุสิบสองปี
ซึ่งพิการนะคะเป็นใบ้และหูหนวกนี่ลูกสาวนะคะ
แล้วก็ลูกชายอายุเก้าขวบเอาไปฝากไว้กับคนรู้จักคือนางนงรักดีน้อยนะคะ
ฝากเอาไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาบอก
ฝากลูกไว้หน่อยเดี๋ยวไปหาเงินใช้หนี้ที่อุดรธานีก่อน
อีกสามวันจะมารับเนี่ยค่ะตั้งแต่ยี่สิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมา
จนถึงวันนี้ยังไม่มีวี่แววว่าจะมารับลูกนะคะ
คุณนงรักเนี่ยเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่า
ตอนแรกก็ยังติดต่อแม่เด็กได้อยู่นะคะ
แม่บอกว่ากลัวเด็กจะติดโควิดยังมารับไม่ได้
แล้วก็โอนเงินมาให้สองสามร้อยแต่หลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้เลยค่ะ
เธอต้องรับภาระดูแลเด็กทั้งสองคน

ครับ ยังค่ะติดต่อไม่ได้อะค่ะ
ต่อไม่ได้เลยค่ะติดต่อยังไม่ได้เลยค่ะ

เขาเอามาฝากเขาบอกว่าเขามาฝากลูกไว้แค่สองสามวันแล้วเขาก็มา
แต่ก็คือเขาไม่รู้ว่าเขาติดขัดเหตุประการใดก็เลยไม่ทราบติดต่อเขาไม่ได้
ปกติเวลานางมีธุระอะไรนางก็จะฝากนางก็จะมารับเพราะว่า
คือเราก็รู้จักกันแบบเออไปมาอย่างนี้อย่างนี้เป็นเพื่อนกันอย่างนี้เราก็รู้จักกันอย่างนี้
ทำผมที่ร้านมาคุยสู่คออะไรเนี่ยนะ
ใช่ใช่แล้วเราก็รู้จักกับเด็กอะไรอะไรอย่างนี้
ค่ะ เรื่องนี้มีความคืบหน้านะคะ แต่ว่าก็ต้องคิดเยอะๆนะคะ
เพราะว่าคือคนโตเนี่ยเป็นเด็กหญิงอายุสิบสองปีแล้วก็พิการเป็นใบ้หูหนวกใช่ไหมคะ

น้องชายอายุเก้าขวบปรากฏว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่ใช่ลูกพ่อเดียวกันนะ

แล้วก็ปรากฏว่ามีผู้ชายคนนึงอ้างว่าเป็นพ่อของเด็กชายเก้าขวบเนี่ยมานะคะ
บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะอุปการะทั้งสองคนเลยเอาไปเลี้ยงอ้างว่าแม่เด็กโทรบอกให้มารับ อันนี้คนหนึ่งนะ

ส่วนอีกคนนึงนะคะมาบอกว่าเป็นพี่สาวของแม่เด็กก็คือเป็นป้านี่แหละจะมาขอรับเด็กไป
แต่คุณนงรักบอกว่าให้ทั้งสองคนนี้ไปทำเรื่องประสานกับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทางจังหวัดมาก่อนนะคะ
หรือว่าไม่ก็ประสานไปที่ประหลัดอำเภอบางบัวทอง
แต่ถ้าจะให้ดีให้แม่มารับลูกด้วยตัวเองจะดีที่สุดเออเธอก็รอบคอบนะคะ

เมื่อเช้านี้ค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นไปแล้วค่ะ
ก็ไปมอบเงิน สี่พัน บาทเพื่อไปเป็นค่าใช้จ่ายแล้วก็ติดตามตัวแม่เพื่อที่จะสอบถามถึงปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ